ชาวบ้านชาวช่องบอกโอ้โหตีสองตีสามกลุ่มวัยรุ่น
มารวมตัวกันอยู่ตรงสนามริมคลองปลาปลานะครับ
แล้วทีนี้คู่อริมาตีกันตอนนั้นเลย
ภาพวงจรปิดจับภาพได้ชัดเจนนะฮะ
ชุลมุนวุ่นวายกันไปหมดเลยนะครับไปดูคลิปกัน

รู้แต่มีการกระทืบกันใช้มีดใช้ไม้ตีกันสักพักหนึ่ง
แยกย้ายครับกลุ่มที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาสามคัน
เข้ามาตีกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ที่นั่งกันอยู่แปดคน
บริเวณสนามริมคลองปลาปาที่ตำบลนครปฐมอำเภอเมืองนครปฐม
แปดคนนี้นั่งกันอยู่ก็เสียงดังเหมือนกัน
ชาวบ้านก็บอกโอ้โหรบกวนดึกดื่นตีสองตีสามนั่งกันไม่เลิก
จับกลุ่มกันไม่เลิกฮะสุดท้ายคู่อลิซึ่งน่าจะเป็นวัยรุ่นเหมือนกันแล้วครับ
ผ่านมาพบมาเจอก็ลงมาจากมอเตอร์ไซค์เลย
แล้วก็ลงมาตีฮะตีเสร็จก็ขี่หนีครับ
ทีนี้ฮะกลุ่มวัยรุ่นที่ถูกตีนะฮะบาดเจ็บไปสองสิคุณนะ
มีคนหนึ่งนอนแน่นิ่งอยู่บนพื้นตรงสนามย่าเนี่ยนะครับ
เพื่อนก็ต้องรีบวิ่งมาดูแล้วฮะในกลุ่มนี้เห็นผู้หญิงด้วยไหม
ผู้หญิงร้องกรี๊ดด้วยความตกใจอยู่นะครับ
และคนบาดเจ็บหนักเนี่ยนอนแน่นิ่งอยู่บนพื้นสนามย่านะครับ
ส่วนคนบาดเจ็บอีกคนไปนั่งอยู่บนมอเตอร์ไซค์นะครับ
ช่วงเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีสองของวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนที่ผ่านมานี้เองนะครับ
ต่อมาตำรวจสพเมืองนครปฐมได้รับแจ้ง
เหตุจากทางโรงพยาบาลศูนย์นครปฐม
วัยรุ่นสองคนที่บาดเจ็บถูกทำร้ายร่างกาย
ถูกส่งตัวมาที่โรงพยาบาลศูนย์นครปฐม
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเดินทางมาตรวจสอบและอายัดตัวไว้ก่อนแล้วฮะทราบว่าคนเจ็บหนักก็คือนายเออายุแค่ สิบห้า ปีเองนะครับถูกอาวุธมีดเนี่ยฟันเข้าที่ข้อมือแล้วก็แผ่นหลัง ส่วนคนเจ็บคนที่สองเนี่ยคือนายบีอายุ สิบห้า ปีอายุยังน้อยเหมือนกันนะครับถูกของแข็ง
ก็สันนิษฐานว่าทั้งสองกลุ่มเนี่ยอาจจะเป็น
คู่อริกันแล้วทีนี้ฝั่งอริเนี่ยขี่รถผ่านมาพอดีมาเจอกัน

กันก่อนแล้วก็ลงมือทำร้ายร่างกายกันนะครับขณะที่ชาวบ้านใกล้เคียงจุดเกิดเหตุเนี่ย
เปิดเผยบอกว่าตีสองนะของวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน
ตอนนั้นจริงเป็นเวลานอนแล้วเนอะเป็นเวลานอนหลับกลางดึกกลางดื่นนะฮะ
ปรากฏว่าได้ยินเสียงวัยรุ่นมาจับกลุ่มพูดคุยกันเสียงดังเฮฮาปาร์ตี้
กันอยู่ที่สนามข้างคลองประปานี้นะครับมองออกไปจากหน้าต่างชั้นบนชั้นสองของบ้าน
เห็นนั่งเล่นนอนเล่นกันอยู่ที่สนามย่าบริมคลองประปา
จากนั้นนะฮะมีกลุ่มคู่อริเบิ้ลรถจักรยานยนต์ผ่านมา
แล้วก็ได้ยินเสียงทะเลาะวิวาดกันตีกันแบบที่เห็นทั้งหมดเนี่ยนะครับ
สำหรับอาการของนายเอนะฮะคนที่ถูกฟันข้อมือแล้วก็หลังเนี่ย
ยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับส่วนนายบีนะฮะ
คนที่ถูกตีหัวออกไปพักฟื้นที่บ้านแล้ว
ช่วงบ่ายวันนี้ตำรวจจะเดินทางไปสอบปากคำนายบีที่บ้าน
เพื่อสอบถามถึงสาเหตุและหาความเชื่อมโยง
นำไปสู่การจับกลุ่มกลุ่มผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีต่อไปนะครับ
เรื่องนี้ชาวบ้านเขาปวดหัวนะเกี่ยวกับปัญหาของวัยรุ่นฮะ
ตำรวจก็ปวดหัวเหมือนกันต้องมาตามจับกันนะฮะ